เล่นหนังเหรอ?

ไม่เล่นละหนังหมดตัดหมดแล้ว

ลาลาลา ทำอะไรอะ

อ่ย คณะหิว

วันนี้เป็นวันดี เออ

วันนี้วันเกิดใครนะ

ในกลุ่ม เราใคร เกิด วันนี้นะ ไอเนี่ย อาหารทะเล

ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ ขอให้
โรเบิร์ตจงยิ้มทั้งวัน

นี่เน็กไทน้าสวยนะ เออก็ดีก็

เคยสนใจเพื่อนไหมวันเกิดเนี่ยวันเกิดเพื่อน
แทนที่จะไปหาซื้อของของของขวัญมาให้เพื่อน
มึงมานั่งแพร่มอะไรกันเนี่ย
วันเกิดไม่น่าเป็นห่วงหรอกเออถ้าวันตายค่อยเป็นห่วงกัน
เออก็ วันเกิดเพื่อนไม่

Birthday ไง แล้วทำอะไร

ก็ไม่รู้ดิว่าเป่าได้ปกติเห็นจะดูด
คนบ้าดูดเค้ก เออ
แล้วไม่อวยพรไม่อะไรเลยเหรอ?

นี่เอางี้ดีกว่า

รองเท้าฉันไม่ไหวแล้วรองเท้ามันสุภาพ
ไม่มีของขวัญก็น่า จะอวยพรกันบ้าง รองเท้า

วะ

วันเกิดเพื่อนทั้งทีไม่มีใครสนใจ
ที่วันเกิดพวกมันเนี่ยเราซื้อของขวัญมาให้ อ้าว

ตัวคนเดียวแท้ๆโถ บุ
คนเราจะเกิดอะไรมันไม่เกี่ยวหรอก
จะมามาโหเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรพี่ใช่

เอ้ยอะไรอะ

เป่าด้วย ที่เปิดเจอ
แหมที่เปิดโถ ไอ้ปัด
เดี๋ยว ยังไงถือว่านายสองคนก็มีน้ำใจสำหรับเรา
แต่พี่ไปเป่าเทียนน้องมาทำไมอะ เออ

แล้วทำไงอะฉันก็อยากให้เพื่อนอวยพรบ้าง
เมื่อกี้ไม่มีใครสนใจฉันเลยอะ

ให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทุกและนิดยามนิทา เฮ้ย

ใจหาย
เลยโรงเบียร์ยังไม่เคยได้ยิน เอ้า

ไอ้ดิ แป๊บนึง ยังไงก็ ขอบใจนะ
อวยพรอวยพร อวยพร ฮะ
ขอให้พี่มีความสุขมากๆ
อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต
วันนะผ่องโสภิตสำริดผล
สุขะล้ำสำราญบันดาลดลภาละพ้นก้าวหน้าสถาพร
ขอให้พี่นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน
เดินแกว่งแขนขอให้ได้เงินล้าน
พรทั้งสี่ประการช่วยโดนบันดาล

การค้าการขายมีกำไรเจริญงอกงาม
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ไปไหนมาไหนแค้วคาดปลอดภัยได้
ขอให้อำนวยอวยชัย
ด้วยสิทธิพระพรชัยทั้งประการ

ตกลงเนี่ยวันเกิดฉันเนี่ย
ฉันก็เลยไม่ได้เป่าเค้กให้มันครบถ้วนเลยอะ

วันนี้นกอย่างมีความสุข

ผมจ่ายเองพี่แต่แต่มัน เออมัน มันมี

โอ้ย ซื้อเค้กหมดแล้วไง

เออ เย่เดี๋ยวเถอะเถอะ เอาไงดี
อยากได้ไหม อยากอยากได้

ก็มี มีแต่มีน้อยไง

แล้ว ตกลง เพราะ ห้าคนนี้เองพูดชัดสุดครับ
แล้วตกลงเทียนสามอันนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด เทียนให้แสงสว่างแต่ถ้าไม่อยากอ้างว้างให้มาหาพี่แฮ่ไม่เกี่ยวครับแต่ช่วงหน้า
ไม่รู้ว่าคุณจูเนียจะตอบได้หรือไม่
หรือต้องอ้างว้างกลับบ้านไปพักสักครู่เดียว